ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่วัดร่องขุนที่เชียงรายกันหน่อยดีกว่าค่ะ

แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ในการที่จะอำนวยความสะดวกที่จะดูแลความเรียบร้อยก็มีไม่เพียงพอ

อาจารย์เฉลิมชัยนี่แหละต้องปลอมตัวไปดูแลเองเลยนะ
แล้วที่ไม่สามารถแบบไปแบบให้รู้ว่าเป็นอาจารย์เฉลิมชัยได้
เพราะคุณคิดว่าถ้าเกิดว่าคนเห็นอาจารย์เฉลิมชัย โอ้โห คงแบบ ถ่ายรูปกันรัวๆอาจารย์เฉลิมชัย เซลฟี่สิครับ เอ อ
ก็เลยต้องปลอมตัวไปแบบนี้ค่ะ แม่สวัสดี ทุกท่านที่รับ
ชมอยู่นะครับแม่ตอนนี้รีบมาชมซะผมปลอมตัวอาจารย์เฉลิมชัยโหนึกว่า ดาราหนังที่ไหน ผม
อาจารย์เฉลิมชัยครับวันนี้ปลอมตัวโอ้อยู่ที่วัดนะครับ มาแอบฟังว่าใครนินทากู
ดูผมเนี่ยนะถ่ายให้ดูนะ ว่าคนมากมายขนาดไหนท่านดูนี่ซูมได้เปล่าวะเนี่ยขยายไหนซูมยังไง
ซูมยังไงแม่เจ้านี่เดินเข้ามานี่นะ โอ้โห นี่ดู ดูมานี่ ดู โอ้โห พี่น้องคนไทยฝรั่งจีน
มาหมดเลย แล้วเมื่อไหร่เขาจะได้ขึ้นวะเนี่ย โอ้โห คือคือถ้าอาจารย์ไปพูดเสียงอย่างเงี้ย
คนก็จำได้นะว่าเป็นอาจารย์อะ เออถ้าไปฮ่าฮ่าแบบเนี้ย คือต้องไม่พูดต้องนิ่งอะ
รู้เลยว่าอาจารย์ปลอมตัวมา แค่ฟังเสียงอะคนก็รู้อยู่แล้วไงแล้วนี่อาจารย์เขาไลฟ์นะ
ผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์คือหลายๆคนถ้าเกิดว่าดูไลฟ์ของอาจารย์อยู่ก็จะรู้ไง
ว่านี่แหละอาจารย์ ซึ่งทุ่มทุนสร้างมากนะคุณผู้ชม กลัวไงว่าถ้าเกิดว่าออกมาเป็นอาจารย์เฉลิมชัยปกติเนี่ย
เดินไม่ถึงลานจอดรถหรอกค่ะคนแห่ขอถ่ายรูปกันเพียบ
คลิปนี้อาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติเนี่ยนะคะ
ก็เห็นว่าคนมาเที่ยววัดร่องขุนเยอะเลยคนมาชมความสวยงามเป็นจำนวนเยอะ
ก็เลยปลอมตัวมาแล้วก็ตามสไตล์ของอาจารย์นะคะคุณผู้ชม
อยากจะดูด้วยตาของตัวเองว่าคนมาเยอะจริงหรือเปล่า
แต่เราก็เห็นนะว่าคนแน่นเลยวันหนึ่งนี่เป็นแสนคนเลยนะคะ
ล้นทะลักเลยวัดเองก็พยายามขยายพื้นที่ลานจอดรถออกไปทางด้านหลังวัด
ปรากฏว่ารถก็จอดเต็มพื้นที่ทุกวันเหมือนกัน
ทีนี้คุณผู้ชมคะนอกจากอาจารย์จะบอกว่าอาจารย์ปลอมตัวมา
เพื่อดูว่าคนมาเยอะจริงหรือเปล่าแล้วเนี่ย
ดิฉันว่าคนน่าจะรู้แน่เลยเพราะดูสิแต่ละกล้องเนี่ย
เขาพยายามหันมือถือมามาถ่ายหันหน้ามาถ่ายอาจารย์นะคะ
นอกจากนั้นอาจารย์ก็ยังอัดคลิปเป็นคลิปอวยพรปีใหม่ให้กับทุกคน
ก็อวยพรให้กรรมดีของแต่ละคนส่งผลให้คนที่ปฏิบัติดี
ประสบความสำเร็จให้มั่งคั่งให้ร่ำรวยให้อยู่เย็นเป็นสุข
แล้วก็ประสบความสุขสำราญด้วยบุญของตัวเอง
เพราะว่าความสุขใครอยากได้ต้องทำดีเอง
อาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะเสกสุขให้กับใครได้
อยากให้ฟังอาจารย์อวยพรต้อนรับปีใหม่นี้หน่อยค่ะวันนี้ก็เป็นวันสิ้นปี ก็อยากจะมาบอกว่าบุญของท่าน นะที่ท่านได้ทำกรรมของท่านกรรมดีที่ท่านได้กระทำก็ขอให้ส่งผลในปีนี้เร็วๆนะให้ท่านมีความสุขความสำเร็จ
มีความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขกรรมดีนั้นจะส่งผล
เรามีความสุขความเจริญ มีความมั่งคั่งร่ำรวยก็อยู่ที่ตัวเราเอง เราเสกตัวเราเองเราอวยพรให้ตัวเราเองนะครับ
สวัสดี ทุกท่านแฟนคลับของวัดร่องขุ่นและ White Temper เอฟ ซี วัดร่องขุ่น นี่อาจารย์เฉลิมชัยอวยพรแบบนี้ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดปีนี้ตลอดไปด้วยนะคะ ครับ ครับ อย่าปลอมตัวแล้วไปพูดเสียงดังนะอาจารย์เขาจำได้หมดนะ เสียงอาจารย์เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะ